เพราะในบางพื้นที่บางจุดเนี่ย
ถ้าปลูกแต่สิ่งเดิมบางทีผลผลิตมันได้ไม่เท่าเดิม
แล้วช่วงนี้น้ำน้อยด้วยแรงด้วย
ไปหาสิ่งที่ใช้น้ำน้อยแล้วปลูกแล้วได้ผลผลิตดี

บางพื้นที่เขาเปลี่ยนจากที่ทำนาเอามาทำเป็นไร่องุ่น
แล้วได้ผลดีที่มหาสารคามครับ

โอ้โหดูพื้นที่กว้างใหญ่เลยนะ
นี่ครับเขาบอกว่าเป็นอาชีพใหม่
สร้างรายได้ให้อย่างดีเลยที่จังหวัดมหาสารคามนะครับ
เป็นเกษตรกรที่นั่นเนี่ยเขาปรับเปลี่ยนที่นา
หันมาปลูกองุ่นที่ใช้น้ำน้อย
แล้วทำแบบอินซีวิถีธรรมชาติ
คือใช้พื้นที่ปลูกแค่สองงานเองนะคุณผู้ชมนะ
แล้วเขาใช้เวลาในการปลูกสิบสี่เดือน
สามารถเก็บและสร้างรายได้ปีละถึงสี่ครั้ง
คือมันอาจจะรอนานนิดนึงแต่พอได้ผลผลิตออกมาแล้วเนี่ย
เก็บผลผลิตได้เรื่อยนั่นเอง
ไปถามเจ้าของสวนนะครับก็คือคุณพี่ธีรพลจันทร
เล่าว่าที่นี่นะบ้านน้องหินตำบลโคก่อ
อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามเนี่ย
แต่ก่อนเนี่ยก่อนที่จะมาปลูกอังุ่น
พื้นที่ตรงนี้ทำนามาก่อนครับ
แล้วเห็นว่าทางภาคอีสานเนี่ยสามารถปลูกองุ่นได้นะ
ปลูกได้เยอะด้วย อังุ่นเนี่ยมันใช้น้ำน้อย
ถูกต้องคือภาคอีสานตอนนี้เชื่อว่าน้ำน้อยแล้วค่อนข้างแรง
เขาก็เลยอยากจะเปลี่ยนการทำนาทั่วไป

แล้วองุ่นที่เขาเลือกปลูกเนี่ยเป็นพันธุ์อะไร เป็นพันธุ์เขียวมะละกาครับ พันธุ์อะไร
ปลูกเอาไว้สองร้อยต้นองุ่นเขียวนั่นแหละ จ้ะ
ใช้เงินลงทุนไปประมาณสักสี่หมื่นบาท
ปรากฏว่าอังุ่นเนี่ยก็เจริญเติบโตดีเลยทีเดียว
แล้วดูแลรักษาไม่ยุ่งยากเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ก็ถือว่าค่อนข้างเร็วนะ
ใช้เวลาแค่สิบสี่เดือนแต่สามารถเก็บเกี่ยวได้หลายรอบไง
องุ่นที่นี่เน้นการปลูกแบบอินซีอันนี้ดีมาก
ไม่ใช้สารเคมี ผมแนะนำเลยคุณจะขายได้ราคาดีมากนะครับ
ส่วนรสชาติเป็นยังไงเขาบอกว่าเห็นองุ่นเขียวอย่างนี้
มันหวานนะมันหวานฉ่ำแล้วก็เปรี้ยวนิด
คือถ้าเป็นองุ่นเขียวยังไงมันเปรี้ยวแน่
แต่ถ้ามันเปรี้ยวนิดเดียวแล้วหวานกลมกล่อมชำแล้วก็ อร่อยมากเลย

เขาบอกว่าตอนนี้ที่หน้าไร่หน้าสวนเนี่ยสามารถขายได้กิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท

ถ้าใครมีพื้นที่ลองทำดูปลูกไปด้วยแล้วก็ทำนาไปด้วย
ใช่แบ่งพื้นที่จัดสรรพื้นที่ให้ลงตัวหน่อย
คืออย่างที่บอกแหละว่าปีหนึ่งสิบสี่ สิบสี่เดือนเนี่ยเก็บเกี่ยวได้สี่ครั้ง
ก็ถือว่าคุ้มค่านะแล้วก็มันอาจจะเป็นการใช้น้ำในปริมาณที่น้อยลง
แต่ได้ผลผลิตดีแล้วก็รายได้ดี
เดี๋ยวนี้เกษตรแบบผสมผสานมันมีเยอะ
ลองปรับเปลี่ยนพื้นที่ของคุณที่มีอยู่เนี่ย
ปลูกนู่นปลูกนี่ปลูกนั่นผสมผสานหมุนเวียนกันไป
เพื่อที่จะมีรายได้ที่เรียกได้ว่ามาแบบไม่ขาดสาย

ก็เป็นการสร้างอาชีพสร้างรายได้อีกหนึ่งรูปแบบ
ที่เรานำมาเสนอนำมาฝากคุณผู้ชมก็แล้วกัน
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไอเดียดีที่อยากจะบอกต่อกันนะคะยังไง